คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะที่จบความสัมพันธ์กันไปแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นัก
มีแล้วคู่รักเสียงสองเสียงสามเสียงสี่นะคุณซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวลื

สารภาพผิดว่าเคยนอกใจชิปปี้อย่างนั้นอย่างนี้
เลยขอถามอองตวนไปเลยว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง

พอคนสองคนมันมันจะเลิกกัน
มันไม่ได้มีแค่คนเดียวที่ผิดหรือที่ถูก
มันจะต้องเป็นการคุยกันระหว่างสองฝ่าย
ว่ามันทั้งสองคนมีเรื่องราวต่างอาณาที่ตกลงกันว่าแบบนี้
ผมไม่ได้มีอะไรจะยืนยันไปมากกว่าสิ่งที่ผมโพสต์ลงไปครับ
ลูกผู้ชายเราทำอะไรเราก็ต้องยอมรับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็น
เราสองคนก็ยังคงมีคิดถึงกันบ้าง
ผมเองก็ยังรักน้องอยู่คือคือเราคบกันนานขนาดนี้
มันเป็นไปไม่ได้ที่อยู่เราจะเราจะเกลียดกันเลย

แต่ว่าแน่นอนครับเวลามันมีมันมีกระแสโซ
มาเยอะมันได้รับความกดดันเยอะ กระแสโซเชียลเนี่ยถือว่า
ไม่สวยบ้างก็ล้วนแล้วแต่มาจากกระแสของวงการบันเทิงเออกระแสของโลกโซเชียลนี่แหละนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะเข้าไปคอมเมนต์อะไรระมัดระวังนิดนึง
คิดถึงใจเขาใจเราเวลาเราเลิกกับแฟนเนี่ยมันก็ไม่อยากจะมีอะไรมาบรรทอนอีกแล้วนะ
อนะคะก็อย่าซ้ำเติมกันแล้วกันนะคะ